พระก็กำลังจะมาขึ้นบินใช่ไหม

ไปดูแบบเฮ้ยที่เสาไฟอะ
จู่มันมีไฟลุกที่สายด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ไฟช็อต ลามครับ
ไฟช็อตอยู่ครับ ตอนนี้ เพลิงอยู่ระหว่างลุกลามนะมี

นู่นอีกฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออนั่นแหละ
คุณผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่าพี่น้ำแข็งนี่นอกจากทำเสียงเรียนคนแก่แล้ว
ทำเสียงเรียนเสียงไฟช็อตก็เก่งด้วยนะ

โทษนะ เมื่อกี้ ในจังหวะที่น้ำแข็งโปรยแล้วพี่จินตนาการพี่ว่า คงแบบเล็กๆข้างบนตรงหม้อแปลง

ใช่เพราะว่าทีแรกจากข้างบนแล้วมันก็ร่วงลงมาสายไฟมันร่วงลงมาแบบนี้แล้วเห็นวินมอเตอร์ไซค์ไหม
เต็นต์อยู่ใกล้ๆกันอะไหม้ไหมคุณผู้ชมดู

นี่ไหม้จากปลายถึงโคนเลยนะดอม

เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ตกใจแตกตื่นค่ะ
ว่าเฮ้ยไฟมันช็อตแล้วก็ไฟก็ไหม้แบบนี้

ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นๆนะ ตรงปากซอยเทียนทะเล ยี่สิบแปด ที่บางขุนเทียนเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้พอได้รับแจ้งนะรถดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงบางขุนเทียนเนี่ย
ก็รีบไประงับเหตุเลยต้องต่อสายเห็นไหมมาแล้วแล้วก็เอาถังเคมีเนี่ยมาฉีดฉีดฉีดฉีด
เพื่อให้ดับไฟตามสายตามเสาใช้เวลาอยู่เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ครับ
ทีนี้ถามถามคุณลุงมีศักดิ์หน่อยคุณลุงมีศักดิ์เนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์
เห็นเหตุการณ์นั่นแหละลุงก็เล่าให้ฟังว่าอุ้ยลุงอะนั่งรอผู้โดยสารในเต็นท์ก็ตามปกติแล้วแหละ
ได้ยินเสียงเป็นเสียงเหมือนไฟช็อตอะแล้วหันมาดูอุ้ยตู้อุปกรณ์สื่อสารที่ติดอยู่บนเสาไฟมันช็อตไง
แล้วมีประกายไฟลุกไหม้แบบเร็วเลยอะค่ะ วิ่งหนีตายก่อนกลัวเพราะว่าเต็นท์มันอยู่ใกล้มาก อืม ครับ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วลุงก็ต้องรีบแจ้งขอความช่วยเหลือ แล้วคุณผู้ชมเห็นบาร์ของเราไหมรังนกเป็นเหตุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้ฟังลุงวินมอเตอร์ไซค์ก่อนค่ะ
ตัวนั้นก่อน อ๋อ แล้วมันมีรังนกด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่ นี่ไง คือมี
รังนกด้วยไม่ใช่เหรอใช่ลุงมี

เคยเห็นใช่ไหมพวกเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยรังไปทำตามสายสื่อสารที่มันแบบยุ่งเหยิงพันๆกันอยู่แบบนี้
ก็ไม่รู้ว่านี่เป็นจุดต้นเหตุหรือเปล่า
แล้วพอมันเกิดแบบเกิดเป็นความร้อน

แล้วมันก็ไม่ไหม้กล่องสื่อสารลามไปตามสายไฟ
ช่วยจัดระเบียบหน่อยแล้วดูสิเต็นต์วินมอเตอร์ไซค์

แล้วอย่างนี้หลังจากนี้มีฝนตกอะไรลงมาเนี่ย
วินจะอยู่กันยังไง เออจะอยู่ยังไงล่ะฮะ ครับ